แล้วก็เห็นบอกว่าคุณไกรสอนพูดถึงนักฟุตบอลลีกอาชีพของไทย
คือปีหน้าจะเปิดฤดูกาลช่วงเดือนกุมภาพันธ์
ตอนนี้สิ่งที่ออกมาคือกฎของการเลื่อนชั้นใช่ไหม
เนี่ยทีมอันดับหนึ่งอันดับสองและอันดับสามจะเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดนะครับ
แต่ว่าข่าวที่ออกมาล่าสุดนะครับอันดับสามนั้นไม่ปลอดภัยนะครับ
เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของกฎการเลื่อนชั้นออกมาแล้วนะครับ
ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ เพื่อชี้แจงเกี่ยวกับกฎระเบียบที่มีการเพิ่มเติม
จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติแค่ทีมอันดับหนึ่งและอันดับสอง

โดยทีมอันดับสามจะพบกับทีมอันดับหก
และทีมอันดับสี่นะครับจะพบกับทีมอันดับห้า
นัดแรกจะให้ทีมอันดับห้าและอันดับหกเป็นเจ้าบ้านก่อน
ส่วนอันดับ สาม และอันดับที่ สี่ นะครับจะเป็นทีมเหย้าในนัดที่ สอง
จากนั้นผู้ชนะของทั้งสองคู่นะครับจะเข้าไปพบกันในรอบชิงชนะเลิศ
ซึ่งก็ยังแข่งขันในระบบเย่าเยือนเช่นกันนะครับ
ถ้าจบการแข่งขันในนัดที่สองของแต่ละรอบแล้วยังเสมอกัน
ให้ใช้กฎประตูทีมเยือนแต่หากยังเท่ากัน
ก็ให้ต่อเวลาพิเศษออกไปอีก สามสิบ นาที

จะไม่ใช้กฎประตูทีมเยือนและหากยังเสมอกันอีก
ก็จะให้ตัดสินด้วยการยิงจุดโทษนะครับ